มาดูหนุ่มธาตุยาบ้าคลุ้มคลั่งปีนขึ้นหลังคา
จุดนี้สูงจากพื้นสี่ชั้นด้วยกัน
ชาวบ้านเข้าไปมุงดูแล้วโอ้โหเป็นภาพที่หวาดเสียว
เขาลุกนั่งเดินไปเดินมาตลอด
เวลาโทรแจ้งตำรวจตำรวจรีบมาเลยนะคะ
เป็นตำรวจโรงพักท่าข้ามค่ะ
หลังคาบนหลังคาจะเห็นผู้ชายคนนี้
อายุประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปี
เนื้อตัวมอมแมมเลยสวมเสื้อยืดแขนสั้นนุ่ง

เดินไปเดินมาอยู่บนหลังคา
ตำรวจเขาพยายามจะเข้าไปเกลี้ยกล่อม

ส่วนหนึ่งต้องถอดเครื่องแบบออกเลยนะ
เพราะว่าปีนขึ้นไปช่วยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ
จากปีนขึ้นไปช่วยแล้วช่วงเกลี้ยกล่อม

จะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ

ตั้งแต่พระอาทิตย์ยังมีแสงอยู่เลย
จนตอนนี้มืดแล้ว ห้าชั่วโมงค่ะสรุปสุดท้าย ค่ำแล้วนะฮะ
ยอมลงมาเรียกลงมาคุยซิ
เป็นไงมายังไงทำไมขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นน่ะ

ชื่อว่านายสุทัศน์สุนทราลักษณ์อายุสามสิบเอ็ดปี
เขาบอกเขารับจ้างทั่วไปอยู่แถวนี้แหละ

บอกจำไม่ได้มันเยอะมากเลย

คนเดินตามมาทำร้ายร่างกาย
เขาก็เลยต้องปีนขึ้นไปหลบ
ที่คนที่เขาจะมาทำร้ายร่างกายบนหลังคา
แต่พอยาหมดฤทธิ์เขาบอกเริ่มได้สติ

ตำรวจแจ้งข้อหาเสพยาบ้าและนำตัว
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ